ร้องได้ให้ล้าน

ตอนนี้นะคะวาวก็ขายสินค้าออนไลน์อยู่

ครีมมาร์คผิว ครีมพอกผิว เซรั่มทาผิว
แคลเซียม หรือแม้กระทั่งครีมทาก้น

วาเป็นคนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีน

เรียนจบทางด้านการขับร้องดนตรีไทยค่ะ
แต่วันนี้วาวจะมาแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ
การร้องเพลงไทยเดิมนะคะ จะแตกต่างจาก

เราจะต้องใช้ลีลาท่าทาง
ใช้ feeling ยกตัวอย่างเช่น
คนที่ไม่ใช่แฟ

ทำแทนทุกเรื่องไม่ได

เราจะต้องนั่งพับเพียบและก้มหน้า สี่สิบห้า องศา
ห้ามมองหน้าห้ามยิ้ม

เพราะว่าประเพณีของคนวัง
ก็คือต้องกริยาท่าทางสำรวม

น้ำกาลงสาย

ตอนนี้นะคะบ้านก็ยังขาดประตูบ้าน

ขาดหน้าต่างกับประตูคุณป่า

เข้าตามตรอก ออกตามประตู

จริงคือเป็นบ้านสองชั้นค่ะ

ตั้งใจจะทำเป็นบ้านสองชั้นไว้อยู่แล้ว
แต่คือว่าพ่อเป็นช่างแอร์ค่ะ คือ ครับ

สองคนตายายพ่อแม่คือไปช่วยกันยกแอร์

คอม ผ่าตัดผ่าตัดใส่น็อตที่เท้าค่ะ

ขาดรายได้ไปก็เลยมีอุปสรรคในเรื่องการก่อสร้างชั้นที่สอง

ก็เยอะอยู่นะคะเป็นแสนเพราะว่า
ถึงชั้นล่างมันมีมันมีอยู่แล้ว

ยังไม่ได้กั้นห้อง ใช่เป็นร่อง
คือแบบเอาตู้เอาอะไรอย่างนี้กั้น
เป็นห้องไว้ก่อนค่ะ เอาล่ะ
ตอนที่เราตั้งใจดำริว่าจะเรียนทางนี้

พ่อแม่สนับสนุนนะคะตั้งแต่เด็ก

ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ สนับสนุน สวัสนี่วันนี้มาด้วย

ธรเดชนะครับคุณแม่ล่ะครับ
ชื่อแม่นาค่ะ แม่นานะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ดูเป็นคนมีอารมณ์ดีนะ

ร้องได้ให้ล้านไม่ได้มาร้องเพลง
ไทยเดิมมาร้องเพลงลูกทุ่ง

ชอบของพี่แคทริยากับพุ่มพวงค่ะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท

เออหนูชอบแนวพุ่มพวง แล้วก็แคทเรียค่ะ ขึ้นมา เงี้ย

ต้องถามเนสเนสต้องรู้แน่

เขาร้องได้ไหม คิดว่าน้องก็น่าจะร้องได้แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลง ภาษาจะเป็นของภาคเหนือค่ะ
เร็วอะร้องเร็วด้วยสับใช่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ
ถ้าไม่มั่นใจก็ขอให้ใช้ตัวช่วยเลยดีกว่าค่ะ
เพลงที่หนึ่งเป็นเพลงแรกนะครับไม่สามารถที่จะหยุดได้นะครับต้องเล่น
มั่นใจไหม ห้าสิบห้าสิบค่ะ ห้าสิบ
เคยร้องค่ะแต่คือว่ามันเป็นภาษาเหนือ
คือเวลาไปร้องที่อื่นมันไม่จำเป็นต้องเนื้อ
ใช่แล้วอันนี้คือมันเป็นสำเนียงเหนือ

ตัวช่วยมีครับจากอีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งจุดเก้า

ไม่ใช้ก็แสดงว่ามั่นใจนะฮะ
ห้ามร้องผิดนะ ถ้าไม่ใช้ตัวช่วยเราเลือกเองแล้ว
นั่นหมายความว่าเราจะต้องมั่นใจมากร้องให้ถูก
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอโชคดีนะคะ ค่ะ หยุด
เป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อ

เอามือไว้บ่าวเหนือบ่าวใต้อ๋อ บ่ว่า

เมืองกลัวได้คันเกินละกลายเป็นสาวเท่า
สาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาว
รออายุถึงสาวก่อนโนปีจัน
ถ้าแม่ละขังมาไว้วอยนะจ๊ะ
อีน้องเป็นนักมวยนะ แต่บ่สัวคือไผ
ถ้าป้าป้าใจดีจะฮักจนวันตาย
จะบ่หลายใจฮักไผ่ฮักมันปะปะใจ
คิดจุอย่าหาว่าดูอายเฮยจะละคอ
ตีเขาเล็กจนพังไอ้เอ้ยตีจัน
นี่ละนา นา ละนาย โอ้ยเพลงนี้ยากนะร้องไม่หยุดเลยอะ
จังหวะให้หายใจเลยอันนี้ งับงับงับงับอย่างเดียวเลยอะ ร้องไม่หยุดเลย ทันไหมคิดว่าทัน
ทุกคำ ทันทุกคำทันค่ะ ตะคุบทันไหม คะ

คุณแม่ร้องได้ด้วยเหรอฮะ อันนี้นี่ ได้ค่ะ

เอาละร้องผ่านไปแล้วนะครับทางด้านล่างนี่

ใช่ แสดงว่าเพลงนี้ร้องยาก

เร็วด้วยต้องงับทุกคำเลยไม่มีช่องหายใจด้วย
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท
วาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้
ได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณวาว ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกรับแล้วค่ะ
เพลงนี้ก็คือเปิดใจสาวแต่นะครับคุณกระแตอาสยามนั่นเอง
เป็นเพลงดังสร้างชื่อของคุณกระแตที่ทำให้คนรู้จักเธออย่างกว้างขวาง
เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานมากเลยทีเดียว
แล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้วาวผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้นะครับ
เขาน่าทะนุถนอมมาตัวเล็กแล้วดูมือสั่น
แล้วหน้าแบบเมื่อกี้พอจะประกาศหน้าหันมา
เพราะคุณป่าก็ใจร้ายเก่งอยู่ตั้งนาน

ตอนนี้นะครับก็ดีทีเดียวนะครับ
พอร้องเพลงที่หนึ่งได้แล้วเวลาของรายการของเราหมดลงนะครับ
วาวก็มีโอกาสได้ไปพักก่อน
ไปพักไปตระเตรียมตัวให้ดีนะครับ
เหมือนกับว่าได้จัวหัวไปแล้วสบาย

เราได้พักแล้ว
ดีใจแทนวาวโอ้ my god

น้องคนนี้เขาจะไปได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
สามารถติดต่อเราได้ทางเพจนะคะ

ทักทายพูดคุยได้นะคะสมัครเล่นเกมได้ค่ะ
พบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์

วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีใจแทนวา
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ขยะอะไร

ไหนลองยิ้มให้แฟนคลับด้านซ้าย
รู้ไหมว่าทำไมเสียงเขานุ่มก่อนขึ้นเวทีเขากินน้ำยาปรับผ้านุ่มไปสองฝา
ฟังแล้วอยากไปช่วยพ่อสร้างบ้านจังเลย

คุณวาวร้องได้หนึ่งแสนบาท หนึ่งล้านบาท ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ไม่มีใจจะให้ทำ
ไม่ใช่เธอ คุณวาวร้อง